ตอนแรกอัดคลิปแข่งค่ะไปส่งประกวดแล้ว
ก็ทำครูให้ซ้อมก่อนอัดคลิป

ครูก็ตีบนเวทีแล้วทนไม่ไหว แล้ว
แล้วก็เลยหยุดแล้วบอกว่าไม่ไหวแล้วแล้วก็ร้อง

ครูครูให้ลงไปจากบนเวทีแล้วก็
ถอดชุดท่อนล่างแล้วก็ตีตีไม่ยั้งแล้วก็บีบคอ
พอสไปบ้านครูก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจับมือด้านหลังเอง
แล้วก็ครูก็จับมือด้านหลัง แล้วก็ให้รุ่นพี่ตบ
ตอนที่ว่าก่อนจะเดินมัดเหมือนครูบอกว่าครูจะคลิปส่งให้แม่ค่ะ

ตกใจค่ะ ทำใจไม่ได้เลยที่ให้คนอื่นมาตี
เพราะเราเองก็ไม่เคยตีแบบนี้
พาน้องไปหาหมอแล้วหมอว่าไงบ้างครับตอนนั้นที่เราไปพาไปไหนมาบ้าง
พาไปหาหมอหมอก็ดูรายละเอียดน้อง
หมอก็บอกว่าหมอก็ตกใจที่เห็นแผลน้องอะค่ะ
เพราะว่าน้องเป็นเยอะมากเลย
จะให้เขาออกจากครูจากราชการ
นอนผวาอยู่เป็นสองคืนไอ้คืนแรกน้องเขานอน
แล้วก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาแล้วแล้วก็คืนที่สองคือร้องอย่างเดียว
ร้องร้องแล้วก็กระทืบเท้า
แล้วคุณครูได้ติดต่ออะไรมาบ้างครับ
คุณครูมาเมื่อวันศุกร์มาขอโทษอย่างเดียวค่ะ
แล้วบอกว่าน้องได้บอกอะไรแม่ไหมว่าครูทำโทษนั้นเพราะอะไร
แม่ถามว่าแม่ก็ถามครูว่าเพราะอะไร
ครูบอกว่าน้องอะชักสีหน้าใส่ครู ก็เลยโดนทำโทษอืม
ท่านวัสดาใส่ร่องร้องไปร้องงานดังนั้น